คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุอุกอาจนี้ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
คนร้ายก่อเหตุไปบุกยิงโอ๊ตทุเรียนซิ่ง

เกิดเหตุหน้าร้านซ่อมรถแล้วก็รถที่
เป็นร้านที่มีชื่อดังในเมืองนครปฐม
ก่อนจะยิงซ้ำที่ศีรษะอย่างอุกอาจ
ผู้ชายคนถูกยิงเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
ตำรวจเร่งไล่ตัวคนร้ายแล้วก็คาดว่าปมสาเหตุ
อาจจะมาจากเรื่องชู้สาวหรือเป็นอริกันมาก่อน

ผู้เสียชีวิตคือนายนบพรกรวิเชียนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ

คนร้ายขับรถกระบะบุกเข้ามายิง
ขณะที่โอ๊ตทุเรียนซิ่งนั่งทานอาหารอยู่ที่โต๊ะหินอ่อน
หน้าร้านช่างแมวร้านแต่งรถชื่อดังในจังหวัดนครปฐมนะครับ
ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ริมถนนถนนยิงเป้า
ตำบลสนามจันทร์อำเภอเมืองนครปฐมนะครับ
สภาพศพของนายโอ๊ตผู้ตายมีบาดแผลถูกยิงสองนัด
นัดแรกเข้าที่ท้องช่วงลิ้นปี
ส่วนอีกนัดหนึ่งนะครับเข้าที่ศีรษะด้านหลัง
ซึ่งหลังถูกยิงก็มีพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตีสามที่ผ่านมา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
พบรถยนต์ต้องสงสัยนี่ฮะเป็นรถกระบะลักษณะแต่งซิ่งครับ
ขับบนถนนยิงเป้าเส้นทางไปจุดเกิดเหตุ
ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มเก้านาทีของวันที่สิบสองมกราคม
ส่วนที่มาที่ชื่อโอ๊ตทุเรียนซิ่งเนี่ยนะฮะ
เนื่องจากผู้ตายหรือว่านายนบพรเป็นพ่อค้าขายทุเรียน
ในพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐม
รับทุเรียนจากสวนมาขายซึ่งเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับ
นอกจากนี้ในเฟซบุ๊คของเขาเองนะฮะ
ก็ยังระบุว่าซื้อขายซากรถยนต์มือสองด้วยนะครับ
ตำรวจสพเมืองนครปฐมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเจ็ด
ตรวจสอบที่เกิดเหตุตรงโต๊ะหินอ่อน
ก็มีขวดน้ำอัดลมแล้วก็ซองขนม
มีคราบเลือดเป็นกองแล้วก็กระจายตามพื้นครับ
พบชิ้นส่วนตะกัวบุบซึ่งคาดว่าเป็นเศษหัวกระสุน
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
สอบสวนพยานให้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ขณะที่นายโอ๊ตผู้ตายนั่งทานอาหารอยู่ที่โต๊ะหน้าร้าน
กับเพื่อนรวมสามคนก็คือมีนายโอ๊ตเอง
นายพงศกรและนายจักรพลจังหวะนั้นเองนะครับ

ขับรถกระบะอิซูซูดีแม็กซีบรอนไม่ทราบทะเบียน
มาจากทางแยกหนองขายังอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร
และขับมาจอดหน้าร้านตรงจุดที่นายโอ๊ตนั่งสังสรรค์อยู่นะครับ
จากนั้นคนร้ายที่นั่งฝั่งผู้โดยสารก็ลงมาจากรถ

ส่วนคนร้ายอีกคนเป็นคนขับรถติดเครื่องรถรออยู่นะครับ
จากนั้นมือปืนก็เดินปรีเข้ามาที่ผู้ตาย
ชักปืนที่เหน็บมายิงใส่นายโอ๊ตทันทีหนึ่งนัด
กระสุนโดนบริเวณหน้าท้องจนนายโอ๊ตล้มฟุบลง
เพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยกันอีกสองคนวิ่งหนีคนละทิศละทาง

นายจักรพลหนีเข้าไปในตึกแถว
ส่วนนายพงศกรก้มหลบใต้โต๊ะ
คนร้ายยิงใส่นายจักรพลอีกสองนัดแต่โชคดีไม่โดน
จากนั้นนะฮะคนร้ายยังก่อเหตุอุกอาจครับ
เดินเข้ามาจ่อยิงนายโอ๊ตอีกหนึ่งนัด
แล้วก็รีบวิ่งขึ้นรถที่จอดรออยู่หลบหนี
ไปทางสามแยกสนามจันทร์เขตเทศบาลนครนครปฐมนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่วิทยุสกัดจับคนร้ายทันที

ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามแยกต่าง
คาดว่าจะเป็นเส้นทางที่คนร้ายขับรถหลบหนี

คนร้ายก่อเหตุอุกอาจยิงผู้อื่นอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายครับ
เบื้องต้นตำรวจตั้งประเด็นการก่อเหตุไว้หลายประเด็นนะครับ
อาจจะมาจากเรื่องชู้สาวหรือเคยเป็นคู่อริกันมาก่อนนะครับ
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

ทราบจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าปกติร้านแต่งรถที่เกิดเหตุตรงนี้
ก็มักจะมีวัยรุ่นมานั่งสังสรรค์กันอยู่หน้าร้าน

เมื่อคืนนะฮะจังหวะที่ชาวบ้านเขาตื่นนอนขึ้นมากลางดึก
ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นประมาณหกนัดนะครับ
แต่เป็นลักษณะของการยิงแบบเว้นช่วงคุณ

เครื่องยนต์นะฮะเร่งเครื่องออกไปทางสี่แยก
ในขณะนั้นชาวบ้านเองบอกว่าไม่ได้เอกใจอะไร
หลายคนได้ยินแบบนี้เอ๊ะสงสัย

ชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมักจะมีวัยรุ่นนะฮะ
ซิ่งรถไล่ยิงกันบ่อยเลยแถวนี้
และสองปีก่อนนะครับร้านที่เกิดเหตุ
ก็เคยถูกยิงใส่มาแล้วครั้งหนึ่ง

ได้ยินเสียงปืนอะประมาณประมาณหกนัดนะคะได้ ติดต่อกันใช่ แต่ก็คือไม่ได้รัวนะคะ

แล้วก็ได้ยินเสียง รถรถยนต์นะคะ
ขึ้นเครื่องรถออกไป

น่าจะไปทางทางไหนคะเสียงที่เราได้ยินรถ
จะไปทางนี้นะตอนแรกอะ
เพราะว่าปกติเส้นนี้
ค่ะก็คือ

แล้วก็มีหลายร้านเลยอะ

ทีมข่าวก็พบภรรยาของช่างแมวนะฮะ
ช่างแมวนี่เป็นเจ้าของร้านแต่งรถนะครับ
นายโอ๊ตมานั่งสังสรรค์อยู่หน้าร้าน
ภรรยาของช่างแมวมาพร้อมกับเพื่อนครับเดินทางกลับมาที่ร้าน
แต่ว่าภรรยาช่างแมวปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ที่ให้ข้อมูลนะครับ
บอกแค่ว่าช่างแมวไม่ได้อยู่ที่ร้าน
ทีมข่าวพยายามติดต่อไปที่ช่างแมวแต่ว่าเจ้าตัวก็ปฏิเสธให้ข้อมูลเหมือนกันนะครับ
ขณะที่ลูกน้องของช่างแมวก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองได้ยินเสียงปืนสี่นัด
ก่อนจะรีบลงมาดูเห็นนายโอ๊ตถูกอุ้มขึ้นรถนำส่งโรงพยาบาลในสภาพหมดสติ
ส่วนตัวก็ไม่ทราบว่ามาจากปัญหาเรื่องอะไรนะครับ
เพราะที่ผ่านมาเท่าที่เคยเจอนายโอ๊ตนายโอ๊ตก็ถือว่าเป็นคนอัธยาศัยดี
เฮฮากับพี่น้องเพื่อนไม่เคยเห็นว่าจะมีปัญหาอะไรกับใครมาก่อนนะครับ
ส่วนช่างแมวตอนนี้สภาพจิตใจแย่เพราะว่าช่างแมวก็เป็นรุ่นพี่ไงคุณนะ
เสียใจที่เพื่อนรุ่นน้องต้องมาเสียชีวิตแบบนี้นะครับ
ได้ยินก็น่าประมาณสี่สี่นะ

พี่สี่นัดครับ แล้วเราทำยังไงหลังจากนั้น ก็
ก็นอนฟุบลงกับพื้นพี่ตอน

ก็ไปไวเกินเลยไม่น่า
ไหมคะคนที่เสียชีวิตเท่าที่เราเคยสัมผัสใกล้ชิด ก็เฮฮาพี่ไม่มีอะไรหรอก ปกติอารมณ์ดี
เขาก็ไม่ได้เกเลก็นิสัยดีคนหนึ่งเลย

ก็ทราบว่านายโอ๊ตน่าจะรู้จักกับเจ้าของร้านคือช่างแมว
ก็เลยมานั่งทานเหล้ากันบ่อยนะครับ
แล้วก็เจ้าของร้านคือช่างแมวนะครับก็จะเรียกตัวมาสอบสวนครับ
สำหรับร้านช่างแมวก็เคยถูกคนร้ายใช้อาวุธสงครามยิงถล่ม
เมื่อกลางดึกของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี หกสาม นะครับ
แต่ว่าไม่ถูกคนในร้านตำรวจจับคนร้ายได้
สาเหตุครั้งนั้นมาจากเรื่องชู้สาว
ส่วนสาเหตุครั้งนี้ก็ต้องคลี่คลายกันต่อไปนะครับ
วันนี้นะฮะครอบครัวของนายโอ๊ตนะครับ

เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
บำเพ็ญกุศลที่วัดใหม่สุปดิษฐาบรามอำเภอนครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
บรรดาเพื่อนที่มาร่วมงานต่างก็เสียใจ
ที่นายโอ๊ตต้องมาเสียชีวิตด้วยการถูกยิงอย่างอุกอาจนะครับ
ส่วนแม่ของนายโอ๊ตคือนางสมควรอร่ำบุตรอายุห้าสิบสามปี
เปิดใจกับไทยรัฐทีวีทั้งน้ำตานะครับ

คนร้ายยิงลูกชายกลางเมืองนครปฐมโดยไม่กลัวกฎหมาย
ทำไมต้องทำกันถึงขั้นเสียชีวิต
นี่ผู้เป็นแม่ฝากถามไปถึงคนร้ายนะฮะ

ลูกชายก็เตรียมตัวจะเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
หลังจากถูกจับดำเนินคดียาเสพติด
แล้วก็มีการขอประกันตัวชั่วคราวออกมา

ซึ่งลูกชายก็บอกครอบครัวไว้แล้ว

แม่เลยขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยตามจับกลุ่มคนร้าย

ที่ลูกชายจะออกจากบ้านไป
วันนั้นทั้งวันนะฮะลูกชายนั่งเล่นเกมอยู่หน้าห้องนอน
แม่นะครับก็ไม่ได้พูดคุยกับลูกชาย
เนื่องจากก่อนหน้านั้นมีเรื่องงอนกัน

เป็นวันสุดท้ายที่จะได้เห็นหน้าลูกอันนี้ผู้เป็นแม่เนี่ยบอกนะครับ มันยิงเบาขนมันยิงอุกอาเกินไปนะ นั่งตัวทั้งคืนยังอยู่หน้าห้องแม่ก็ไปตอนตีสามเมื่อไหร่แม่ก็ไม่รู้แม่หลับ
ลูกก็ไปบอกแม่โอ้โดนยิงแล้วแม่ก็มาโรงพยาบาล
เขาบอกมันตายแล้วมันยิงเบาคนมันยิงตรงเนี้ยลิ้นปี
คนนี้บอกที่ว่าอยู่ข้างเขาบอกแล้วมันก็ลงมายิงซ้ำตรงท้ายทอยอีกสี่นัดน่ะ
มันทำเกินไปอะ แล้วมันก็อุกอากแล้วมันก็ยังวนมาดูที่โรงพยาบาลอีก
ว่าตายไหมอะทำไมมันใจร้ายขนาดนี้ มันนำถึงตายเลย
แม่ไม่เป็นหนังสือลูก
เขาตัดสินมาแล้วแล้วเขาประกันมาอยู่ข้างนอก
ก็จะรอเวลาเดี๋ยวจะไปตีด
เมื่อวานก็ยังไปขึ้นศาลอยู่เลย
จับได้ดีไงตำรวจวิงวอนช่วยหน่อยนะ
แม่ไม่มีเงินที่จะวิ่งเต้นให้ตำรวจมาจับนะ
ให้ไล่กล้องไล่อะไรดูว่าจับมาให้ได้

เรายังได้คุยกับภรรยาของโอ๊ตคนตายด้วยนะคะ
นางสาวสุพัตราอาวุธนอกวัยยี่สิบหกปี
นี่เป็นจังหวะที่เธอไปเคาะลงเรียกสามีให้กินข้าวอะค่ะ
คือเธอคุยกับเราทั้งน้ำตาเลยเหมือนกันค่ะ

บอกว่าขอโทษที่ดูแลไว้ไม่ได้
ขอบคุณตลอดระยะเวลา สิบสาม ปีที่ทำให้มีสามีที่ดีแบบโอ๊ต
ค่ะเธอบอกว่าโอ๊ตไปรู้จักกับคนทำธุรกิจสีเทา
ทำให้คนในกลุ่มถูกจับดำเนินคดี
หลังจากนั้นโอ๊ตมาเปลยให้เธอฟังอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันว่า

สามีก็ตอบประมาณว่าเออไม่ได้กลัวหรอกถ้าจะต้องตายอะ
ส่วนประเด็นเรื่องที่โอ๊ตถูกตัดสินจำคุกคดียาเสพติด
ภรรยาบอกว่าไม่น่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ
แต่ที่แน่อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้
และถ้าเป็นไปได้อยากให้จับตาย
เพราะพฤติการโหดเยี่ยมมาก
บอกว่าจริงแล้วปกติเวลาออกจากบ้านไปไหนอะ

มีเมื่อคืนนี้ค่ะที่โอ๊ตจะไปงานวันเกิดเพื่อน
เธอบอกเธอจะไปด้วยแต่โอ๊ตไม่ให้ไป ส่วนตรงที่บาดหมางกันมานั้นตั้งแต่ตอนสี่ห้าเดือนก่อนแล้ว มันน่าจะเป็นในตรงนั้น เพราะว่าโอ๊ต ถ้าในนครปฐมอะไม่มีใครไม่รู้จัก โอ๊ตทุเรียนซิ่ง
เพราะหนูขายทุเรียน ถ้าเป็นคนในท้องที่จะรู้จักโอ๊ตเป็นอย่างดี โอ๊ตเป็นคนที่ สนุกสนานเข้ากับคนง่าย หนูแคร์นะพี่ แฟนหนูทั้งคน หนูคบมาแบบสิบสามปีอะ กว่าเราจะได้รักอะกว่าเราจะแบบ
หนูเริ่มมาจากหนูไม่มีอะไรเลย

แต่หนูพอมีหนูมีรถหนูมีอะไร
ชีวิตเรากำลังแบบจะดีขึ้นอะ
พี่สาวคนโตของโอ๊ตก็บอกนะคะว่ากังวลเรื่องคดีความ
เพราะว่าครอบครัวก็ไม่ได้มีฐานะอะไร

แล้วก็กลัวว่าคนร้ายอาจจะมีอิทธิพล
จ้างมือปืนมาเก็บโอ๊ตก็กลัวจะจับไม่ได้
โดยพี่สาวบอกว่าได้คุยกับโอ๊ตครั้งสุดท้าย
คือโอ๊ตมาเคาะประตูเรียกหน้าบ้านแล้วบอกว่า

ก็ไม่คิดเลยว่าหลังจากนั้นไม่นาน
เธอจะได้รับข่าวร้ายว่าน้องถูกยิงเสียชีวิต
คนนั่งอยู่สี่ห้าคนแต่ไม่ยิงยิงจ่อหัวน้องหนูคนเดียว ไม่พูดเลยเลย แล้วก็คนที่อยู่รอบข้างเขาก็ไม่ยิงไม่ยุ่งเลยเขาเอาที่น้องหนูเดี๋ยวน้องตายข้าวคาปากเลยกินข้าว คดีนี้ถือว่า

อย่างที่ภรรยาบอกคือการยิงจ่อหัว
เจาะหัวมีความสำคัญนะฮะ
ชุดสืบสวนนะฮะไล่แกะรอยคนร้าย
กล้องวงจรปิดทุกจุดนะครับ

ขับรถมาจากถนนเพชรเกษม

จอดห่างจากร้านสิบเมตร
ก่อนที่มือยิงจะเดินลงจากรถมาก่อเหตุนะครับ
แล้วก็ขึ้นรถขับหลบหนีกันไปทางแยกสนามจันทร์
สามารถทะลุไปยังเขตจังหวัดราชบุรี
และตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับ
ปมว่ามาจากเรื่องส่วนตัวขัดแย้งส่วนตัวอะไรบางอย่าง
เพราะอย่างที่บอกไปลักษณะการลงมือของคนร้าย
คนร้ายก่อเหตุโดยล็อกเป้าหวังผลยิงเป้าหมายที่ผู้ตายคนเดียว
และมีการลงมายิงซ้ำมาจ่อหัวจ่อศีรษะ
ยิงจนกระทั่งนายโอ๊ตนั้นเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจก็จะตามไล่ล่าแล้วก็ตามจับกลุ่มตัวมาให้เร็วที่สุดนะฮะ
อีกหนึ่งเรื่องที่